มาดูกรณีที่เผยแพร่ในโลกโซเชียลนะคะ
กรณีผู้โดยสารการบินไทยรายหนึ่งเขาไปโพสต์ข้อความในเว็บไซต์พันทิพย์
กรณีที่ถูกสายการบินเรียกเก็บค่าธรรมเนียมเพิ่ม
เนื่องจากมีการเปลี่ยนแปลงชื่อผู้โดยสาร
ล่าสุดการบินไทยก็ยินยอมจ่ายเงินคืนให้กับผู้โดยสารแล้วนะคะ
ในกรณีนี้นะคะผู้โดยสารเขาโพสต์ข้อความตำหนิการบินไทย
บอกว่าได้ทำการสำรองบัตรโดยสารการบินไทยผ่านอินเทอร์เน็ต
โดยขณะสำรองบัตรโดยสารไม่สามารถใส่ชื่อตนเองได้ทั้งหมด
เนื่องจากมีความยาวเกินจากที่ระบบกำหนด
แต่เมื่อไปเช็คอินกลับถูกเรียกเก็บค่าธรรมเนียม
เปลี่ยนแปลงชื่อผู้โดยสารนะคะ
ก็คือว่าผู้โดยสารเขาก็ชี้แจงกับทางเจ้าหน้าที่

ของทั้งภรรยาของลูกในระบบแล้ว
แต่ระบบเตือนบอกชื่อยาวเกินไป

แต่มันก็ไม่ครบสิชื่อและนามสกุล

เพราะชื่อมันไม่ตรงกันตรงนี้ก็มีปัญหานะคะ

โดยเสียค่าธรรมเนียมเพิ่มอีก สามพัน บาท

ท้ายที่สุดแล้วก็ต้องเสียตังค์เพิ่ม
พร้อมเจ้าหน้าที่บอกว่าแนะนำให้ส่งอีเมลร้องเรียนทางเว็บไซต์สายการบินเอง นอกจากจะไปร้องเรียนนะคะก็ยังโพสต์ข้อความแบบนี้แหละล่าสุดนายวิวัฒน์ปิยะโรจน์ปิยะวิโรจน์รักษาการรองกรรมการผู้อำนวยการใหญ่สายการบินพาณิชย์บริษัทการบินไทยบอกว่าได้รับทราบถึง อ๋อครับ
รณีนี้แล้วนะคะ และใคร่ขออภัยในความไม่สะดวก เนื่องจากเป็นข้อจำกัดของระบบสำรองบัตรโดยสารที่
หนดให้ผู้โดยสารสามารถใส่ชื่อและนามสกุลได้อย่างละ ยี่สิบห้า ตัวอักษร
นอกจากนี้เมื่อผู้โดยสารไปเช็คอินที่สนามบิน
เจ้าหน้าที่มีความจำเป็นต้องตรวจสอบข้อมูลให้ตรงกับที่ปรากฏบนเอกสารการเดินทาง
จึงจะอนุญาตให้ทำการเช็คอิน
เพราะนี่ถือเป็นข้อกำหนดด้านความปลอดภัยของสนามบินทั่วโลกเลยนะคะ
แต่หลังจากที่เป็นเรื่องเป็นราวกันแบบนี้แล้วทางบริษัทก็ได้ยินดีคืนเงินค่าเปลี่ยนแปลงชื่อให้กับผู้โดยสารท่านนี้เต็มจำนวนค่ะ
และที่สำคัญจะปรับปรุงข้อมูลในการแจ้งเตือนการสำรองที่นั่งบนระบบอินเทอร์เน็ต
สำหรับผู้โดยสารที่มีชื่อและนามสกุลยาวเกินกว่าที่ระบบกำหนดต่อไป
ก็หมายความว่าต่อไปนี้ไม่จำกัดแล้วนะ ยี่สิบห้า ตัวอักษรก็สามารถพิมพ์ได้จนครบทุกตัวอักษรต่อไป
ชื่อคุณอาริยาเกินไหมคะเห็นนั่งนับตัวเลขนั่งนับนิ้วใหญ่เลย
ตัว เฟื่องประดิษฐ์กุลไงนามสกุล อ๋อ เออ
แต่หรือว่าจะให้เราไปเปลี่ยนชื่อนามสกุลมันก็เป็นไปไม่ได้นะ ครับ ยากกว่านะ